สาวคนนี้นะคะเขาก็ควงคู่กับแฟนนุ่มไอติม
สวีทหวานกันถึงประเทศดูไบ

ทำไมไม่ค่อยจะได้เห็นช็อตหวานผ่านสื่อกันสักเท่าไหร่
งานนี้สาวนิชาเขาจะว่ายังไงไปฟังกันค่ะ
ช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้
หลายคนก็เดินทางเที่ยวพักผ่อนเช่นเดียวกับนักแสดงสาวหน้าหวาน
นิชานนัทธนิชาที่ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา
ควงแฟนหนุ่มไอติมพริษเที่ยวประเทศดูไบแบบสองต่อสอง
แต่ทริปนี้หลายคนไม่ค่อยเห็นรูปคู่
จึงเป็นที่น่าสงสัยว่าเพราะเกรงใจผู้ใหญ่หรือเปล่า

โดยนักแสดงสาวชี้แจงว่าส่วนใหญ่เป็นการผลัดกันแชะภาพมากกว่า
ทั้งนี้ยังบอกว่าเป็นทริปเที่ยวปกติไม่ได้สวีทหวานอะไรมาก
พอถามถึงของขวัญแทนใจช่วงนิวเยียร์
เจ้าตัวปฏิเสธว่าไม่มีอะไรมอบให้กัน
นอกจากคำอวยพรเท่านั้นค่ะ
ทริปนี้ไปกี่วันคะ ไปประมาณ
หกวันค่ะ

ไปเหมือนขับรถในทะเลทราย
แล้วก็ไปมีแคมป์อยู่กลางทะเลทรายอะไรอย่างนี้ค่ะ

ไม่สวีทเลยค่ะก็เที่ยวปกติเลย
ส่วนใหญ่จะถ่ายแบบผัดกันถ่ายค่ะ

ถ้ามีรูปคู่ก็คือมีบ้างค่ะ

เป็นแฟนแล้ว ค่ะใช่